แล้วก็การเดินทางมาของชาติต่างก็เริ่มขึ้น

นะครับเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็มีการรวมตัวกัน
วันนี้ก็ยังกลับมาเพิ่มเติมกันแล้วก็จะลงซ้อมแบบเต็มทีมนะครับ
เพราะว่าล่าสุดอย่างที่เราประกาศกันไว้นะครับว่าอาจจะได้เห็นมาเรคคัมซิก
ซึ่งยืนยันว่าจะมาแต่สุดท้ายแล้วนะครับ
ฝืนอาการบาดเจ็บไม่ไหวประกาศขอถอนตัวครับ
ไปดูบรรยากาศการซ้อมของทีมไทยกันก่อนนะครับ
ลงซ้อมครั้งแรกในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ที่สนามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็มีแฟนที่พอจะทราบข่าวบ้างนะครับ
เดินทางไปรอวินาทีที่ทีมชาติไทยนั้น เดินทางมาถึงครับ
บรรยากาศการซ้อมก็ได้กวินธรรมสัจจานันทร์
เช่นเดียวกับฟิลิปโลเลอร์แบ็คขวาลูกครึ่งไทยเรมันจากราชบุรี
ที่ถูกเรียกตัวเข้ามาเสริมนะครับ
การฝึกซ้อมก็เน้นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกาย
เพราะว่าหลายคนนั้นเพิ่งจะจบจากเกมลีกมา
ส่วนตองนั้นก็เดินทางกลับมาค่อนข้างไกลนะครับ

เพราะว่าพักเพียงแค่วันเดียวก็ขอเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมชาติ
เพื่อใช้ทุกวันให้เป็นประโยชน์ในการซ้อมนะครับ
อยากเข้ามามีส่วนร่วมกับทีม
แล้วก็คือเหมือนอยู่บ้านเฉยก็ไม่รู้จะทำอะไร
ก็เลยอยากเข้ามาออกกำลังมาซ้อมกับเพื่อนครับผม
อาจจะมีเหนื่อยล้าจากพีเพียจากการเดินทางบ้างนิดหน่อยครับ
แล้วก็อาจจะต้องปรับเวลานิดนึง
เพราะว่ามันเวลามันค่อนข้างต่างกันครับผม.
แต่ว่าก็ยังมีเวลาอยู่ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
คือก็รู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งที่ได้เข้ามาเล่นทีมชาติไทยแหละ
แต่ว่าคือส่วนว่าใครจะเป็นกัปตันนั้นผม
ผมคิดว่าก็อยู่ที่โค้ชตัดสินใจครับผม
แต่ว่าส่วนตัวแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็พร้อมครับผม
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินครับที่เพิ่งจะยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับ
กลับจากญี่ปุ่นถึงไทยในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
และธีรทรบุญมาทันจากวิสเซอร์โกเบ
ก่อนที่ทั้งสามคนนะครับจะเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยวันนี้
ชนะทิพย์ครับมีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเอง
แสดงน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทีม อดีตนะครับ

เพราะว่าต้องเจ็บเข่าผ่าตัดใหญ่นะครับ
ตอนแรกเนี่ยอดีศักดิ์ก็เหมือนกับส่งข้อความมานะครับ

อยากให้เจนำรองเท้าสตัสของเจมาประมูลเพื่อระดมทุน

ซึ่งหลังจากนำไปปรึกษากับผู้จัดการส่วนตัว

สุดท้ายนะครับมีการพูดคุยกับทางโรงพยาบาล

แลกเปลี่ยนกันด้วยการถ่ายงานการกุศลให้กับโรงพยาบาลนะครับ
จึงเป็นที่มาที่นายแพทย์พีรพัฒน์รุจิวิทย์นะครับ
ก็มาช่วยเหลือในการผ่าตัดให้กับอดีศักดิ์นะครับ
แลกกับเรื่องของการถ่ายงานการกุศลของชนะทิพย์
อดีศักดิ์ก็ขอบคุณชนะทิพย์เรื่องนี้
แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นนะครับ
ใต้โพสต์นี้ของเจกันชื่นชมกันมากมายนะครับ

คู่แข่งในรายการนี้อีกหนึ่งทีมยืนยันเรื่องการถอนตัว
มาเรกฮัมซิกจากการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
จากว่ามีอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะครับ
ลงเล่นให้กับนาโปรลีในศึกเกาโชซีไอตาลี
ที่เปิดบ้านชนะเจนัวหนึ่งศูนย์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ยังมีดาวดังอย่างมาตินสเกอร์เทล
อดีตเกาหลังของเลี้ยภูที่เล่นกับเฟเนบาเช่
มาตินดูบราฟก้าผู้รักษาประตูจากนิวคาสเซิลและมิลานสคีเนียนะครับ
กองหลังของไทยอินเตอร์มิลานซึ่งจะเดินทางมาไทยหลายคนก็เป็นนักเตะตัวหลักในลีกของยุโรปนะครับ
ก็จะเดินทางมาถึงเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีครับ
สำหรับโปรแกรมในรอบชิงครับคนชนะนะครับก็จะเล่นเป็นคู่ที่สองเวลาเดิม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนผู้แพ้เล่นนัดชิงอันดับสาม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับหาซื้อกันได้